คุณผู้ชมฮะเรื่องของน้ำป่ามาเร็วมาแรงมาซัดทีนะฮะ
แม้ว่าจะแป๊บเดียวแต่ว่าความเสียหายเยอะเลยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดเลยนะเมื่อคืนคือมีน้ำป่าซัดเข้ามานะคุณเนี่ย
แบบนี้นะฮะน้ำป่าจากภูเขาในพื้นที่ของอำเภอภูเรือ
ไหลลงมาที่แม่น้ำหมานที่บ้านม่วงไข่ตำบลศาลตมอำเภอภูเรือนะครับ
แล้วก็ทำให้น้ำเข้าทั่วหมู่บ้านกกทองที่ตำบลกกทองอำเภอเมืองเลยนะครับ
ในขณะที่ชาวบ้านกำลังหลับเลยพักผ่อนอยู่เลยเพราะเกิดขึ้นกลางดึกนะครับ
ทีนี้ฮะน้ำป่ามันซัดรถจักรยานยนต์รถยนต์ของชาวบ้าน
จมหายไปหลายสิบคันเลยนะฮะแต่ว่าน้ำป่ามันมาแป๊บเดียว
สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับจากนั้นน้ำป่าก็ไหลลงในอ่างเก็บน้ำหมาน
แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำเลยล่าสุดระดับน้ำนะฮะ
ลดลงสู่ภาวะปกติแล้วตอนนี้ก็กำลังที่จะรวบรวมรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะบ้านเรือนน่าจะเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหลังคาเรือน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้สิทธิ์ของเรา
ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยฮะ
กำลังทำความสะอาดเลยนะครับสำหรับบ้านที่เปลือเปื้อน
เลอะดินเลอะโครนที่น้ำป่ามันซัดมาด้วยนะครับแล้วก็เสาไฟฟ้าเนี่ยหักโค่นหก
เสาไฟฟ้าหักโค้นหกต้นรถจักรยานยนต์จมน้ำเสียหายหกคัน
รถกระบะถูกหลังคาทับจนได้รับความเสียหายแล้วก็มีรถกระบะจมน้ำอีกกว่าสิบคัน
เห็นไหมคุณมันมาเร็วมาแรงแต่สร้างความเสียหายมากโขเลยนะครับ
อันนี้ที่จังหวัดเลยไปดูที่ชัยนาธกันบ้างนะครับ
คือตอนนี้ต้องดูระดับน้ำในเขื่อนเจ้าพระยานะครับเพราะว่าปรับลดการระบายน้ำลงแล้วนะฮะ
จาก หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เหลือไว้แค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับ แล้วก็ที่อยุธยาคุณ
ยกแล้วนะฮะยกอะไรรู้ไหมฮะยกบังเกอร์เหล็ก
บังเกอร์เหล็กเรียบร้อยนี่คุณ
คือมันเป็นบังเกอร์เหล็กที่ใช้ทุกปีเลยนะคุณนะ

ต้องยกออกมาใช้แล้วป้องกันนะฮะวัดวาอารามโบราณสถานนะครับ
เพราะว่าแม่พระนครศรีธุยาก็เป็นเมืองริมน้ำเจ้าพญานะ

ทำให้ตอนนี้ทหารจากกองพันธหารม้าที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะฮะ
ต้องเร่งยกแผ่นเหล็กหรือว่าแผ่นบังเกอร์

ซึ่งแนวป้องกันน้ำท่วมสำเร็จรูปนะคุณนะ
แผ่นบังเกอร์จะสูงประมาณสักเมตรเก้าสิบเกือบสองเมตรนะครับ

คือมันไม่ต้องมาก่อสร้างบังเกอร์ใหม่ทุกปีทุกปีไงคุณ
แผงเหล็กนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ
ก็โดยเฉพาะบริเวณที่วัดชัยวัฒนาบราม

ซึ่งทุกปีนะฮะก็พบว่าน้ำจะเข้าท่วม
ตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้น
เหลืออีกแค่ประมาณเมตรห้าสิบเซนนะฮะ
ก็จะท่วมถึงสรรเขื่อนแล้วนะครับ

ผู้ว่าพานุแย้มศรีนะฮะก็สอบถามไปทางนักวิชาการ
บอกว่าปีนี้มันจะคล้ายกับปีห้าสามคุณ
ซึ่งทางจังหวัดก็คาดเดาสภาพอากาศได้ยากนะ
ฝนมันจะไปตกที่จุดไหนเฉพาะจุดตรงนี้นะครับ
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่
แล้วก็เตือนประชาชนให้เฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะครับ